ดูเหตุการณ์นี้หน่อยถ้ายังจำได้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
เคยไปแถลงข่าวที่หน้าธรรมเนียบหลายเรื่องนะฮะ
เรื่องนโยบายกัญชาด้วยเรื่องโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วย
บอกพบการทุจริตจากนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณศักดิ์สยามชิดชอบบอกเอ๊ะตื่นมาลืมแปลงฟันหรือเปล่า
แกก็ไปโชว์ล้างหน้าแปลงฟันโชว์เลยวันนั้น
ไปกระทรวงคมนาคมเลยนะฮะล่าสุดวันนี้เนี่ย
มีเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขไปโรงแรมของคุณชูวิทย์แถวสุขุมวิท

ในโรงแรมเนี่ยมีร้านขายพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชาอยู่
บอกไปขอตรวจสอบหน่อยคุณชูวิทย์รู้เข้านี่ของขึ้นเลยนะฮะ
เหรอคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มา ทำอะไรกู อะ มา นี่ไง
ทำไม มึงทำอะไรกู มึงทำอะไรกู
เงากูซะตั้งดีกว่า มึงอย่าเล่นลับหลัง เอากูต่อหน้าเป็นลูกผู้ชายหน่อย
ภาพแกนนำพักภูมิใจไทยมาเลย
แล้วถมน้ำลายใส่แล้วนี่บนเคาน์เตอร์นี่
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชาทั้งหลายนี่บอกกวาดทิ้งหมดเลย
ร้านชื่อร้านกัญชาชูวิทย์บาร์นะครับ คุณชูวิทย์บอกโอ้โหอย่างนี้เนี่ย
มันเป็นการกลั่นแกล้งประชาชนกันแล้ว อยู่ดีมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเรื่องของกัญชา
ในร้านค้าในโรงแรม คุณชูวิทย์เลยบอกขอท้าชนกับพรรคภูมิใจไทย
เพราะเชื่อว่าที่มาถูกตรวจสอบเรื่องของกัญชาในโรงแรมเนี่ย
เพราะว่าคุณชูวิทย์ไปเปิดโปรงการคอลลับชั่นของรถไฟฟ้าสายสีส้มในวันนั้น
แล้วได้พูดถึงเรื่องกัญชาเอาไว้ด้วยโดยเฉพาะเรื่องโทษของกัญชา
ประกันสั้นๆง่ายๆว่าถ้าคนไหนชอบกัญชาก็เลือกพรรคภูมิใจไทยคนไหนเห็นโทษของกัญชาก็ไม่ต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยผมผิดอะไรผมจะรณรงค์
อย่างเงี้ย นะแล้วผมรับประกันได้ว่าในกรุงเทพเนี่ยพรรคภูมิใจไทยตก คะแนนไม่เกินหมื่น อืม นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันนะฮะคือผมไปดูข้อมูลแล้วเนี่ย
คุณชุวิตที่ไลฟ์ด้วยวันนี้ คือร้านนี้เป็นร้านที่เขามาเช่าที่ในโรงแรมนะ
ไม่ใช่ว่าคุณชุวิตเปิดโดยตรงนะเป็นร้านที่เขามาเช่าที่ในโรงแรม
แต่ก็ถือว่าอยู่ในการดูแลของโรงแรมของคุณชูวิทย์เขานะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยอื่นของกระทรวงสาธารณสุข
เขาจะยิ่งมาตรวจอีกหรือเปล่านี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่มาขอตรวจเห็นไหม
คือเจ้าหน้าที่มาสามคนแล้วก็เลยแกก็เลยบอกขอจับเข่านั่งคุยหน่อยสิ
อะยังไงทำไมถึงเพิ่งมา แล้วเดี๋ยวจะเวียนกันมาอีกหรือเปล่านะ
คุณชูวิทย์ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ได้แต่ยกนิ้วให้นะ
แล้วก็ได้ตอบคำถามเรื่องของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ที่ให้สัมภาษณ์เรื่องการออกมาเปิดเผยเรื่องทุจริตโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มของคุณชูวิทย์
การออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยของคุณชูวิทย์
คุณอนุทินเคยให้สัมภาษณ์บอกมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่า
เป็นเกมการเมืองหรือเปล่าไปรับงานใครมาหรือเปล่า อืม
วันนี้นักข่าวถามคุณชูวิทย์นะฮะ แล้วคุณอนุทินเนี่ยยังบอกว่า
คุณชูวิทย์เนี่ยเคยโทรไปหาเคยชวนกินข้าว คุณชูวิทย์ขอยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
แล้วที่ออกมาเดินหน้าเรื่องการทุจริตโครงการรถไฟฟ้าหรือว่านโยบายกัญชาที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย

ส่วนเรื่องการโทรหาการนัดกินข้าวมีแต่คุณอนุทินนั่นแหละโทรมานัดคุณชูวิทย์กินข้าว
อ้าวเหรอคะ อ้าว อืม อ้าวนี่ ข้อมูลคนละมุมเลยนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกว่าคุณอนุทินเนี่ยโทรมานัดกินข้าวเพื่อขอให้ช่วยสนับสนุนคะแนนเสียงในกรุงเทพ
พักภูมิใจไทยเขาอยากปักธงมีสอสอในกรุงเทพ ค่ะ
พร้อมกับยังเสนอเงินให้คุณชูวิทย์ห้าสิบล้านบาท
แต่ผมเนี่ยไม่เอาผมเนี่ยปฏิเสธ
ผมก็เข้าไปไอ้หีพาเข้าไปแล้วยังไง แล้วทำไมมันต้องมี
ไม่หรอกสัปดาห์ที่แล้วเขาเพิ่งโทรศัพท์มาหาผม
ยังนัดกินข้าวกันอยู่เลยยังไม่ทันได้นัดเลย
มามาว่ากันแต่แล้วธรรมดาการเมือง
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องกลเกมทางการเมือง
ก็ว่าไป ขอ
มันจะเอาเงินห้าสิบล้านให้ผม
เพื่อที่จะให้ผมช่วยกอทมแล้วผมไม่เอา
เออผมบอกเฮ้ยเงินไม่ใช่ความหมายหนู
ส่วนเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่มาตรวจสอบร้าน
จำหน่ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กัญชาในโรงแรมคุณชูวิทย์นะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงว่าเขาก็เพิ่งทราบข้อมูลว่า
ที่โรงแรมของคุณชูวิทย์มีร้านเปิดอยู่
ก็เลยมาตรวจสอบมาขอดูข้อมูลเท่านั้น
ทีนี้ก็มันก็เลยมีวิวาทะ
ในการเจรจาพูดคุยกันเกิดขึ้นนะฮะลองดูบรรยากาศตรงนั้นหน่อยนะครับ มันปลูก
กัญชาพันธุ์บุรีรัมย์เป็นแสนแสนไร่ และใครที่ได้ประโยชน์ คุณเหรอคุณเหรอคุณเหรอหรือผม ผมถามว่าไอ้บ้านเมืองเนี้ยไอ้ ก็คุณก็ทำไปเลยผมก็ทำอะ ผมมาทำตามหน้าที่
นี่นะ ขณะเดียวกันคุณอนุทินนะครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขฮะ
วันนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอ
ลงพื้นที่ไปช่วยว่าที่ผู้สมัครสอสอกทมเขตสองพรรคภูมิใจไทย
นางสาวพัชรินซำสิริพงศ์ลงพื้นที่หาเสียงพอดี
คุณอนุทินบอกว่าไอ้ประเด็นที่ว่าคุณชูวิทย์บอกเคยโทรหาเสนอเงินให้ห้าสิบล้าน
ให้มาช่วยหาเสียงให้ภูมิใจไทยในกรุงเทพหน่อย

บอกไม่จริงเลยคุณชูวิทย์มโนขึ้นมาเองหรือเปล่า

เพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยได้คุณพุทธิพงศ์ปุณกัน
มาเป็นแม่ทัพกรุงเทพไปแล้วแม่ทัพกรทมไปแล้ว

คุณบีพุทธิพงศ์มาจากพลังประชารัฐ
อดีตแกนนำกปศนะฮะ
ส่วนประเด็นที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบร้านกัญชาในโรงแรมของคุณชูวิทย์
คุณอนุทินบอกยืนยันเลยนะว่าไม่ใช่ฝีมือผมผมไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ช่วงนี้เริ่มปล่อยวางงานประจำในกระทรวงสาธารณสุขแล้วด้วยซ้ำ

เพราะเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์อายุของรัฐบาลชุดนี้ก็จะหมดวาระลงแล้ว
เอาเป็นว่าเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้
เสียหนูคุณอนุทินบอกว่าอย่างนี้ ไอ้ ค่ะ
ความสัมพันธ์กว่าสิบปีที่รู้จักกันมาเนี่ย
ถือว่าจากนี้ไปอนุทินกับชูวิทย์ไม่มีอะไรต่อกันแล้ว

ไม่ฝากเพราะว่าเราก็คงไม่มีอะไรต่อกันแล้ว

ก็ถือว่าต่างคนต่าง ใช้ชีวิตตาม วิถีทางของตัวเองดีที่สุด
แต่ว่าก็นึกไม่ถึงว่าไมตีจิตที่จะถูกแปลเปลี่ยนไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เหมือนคนไม่รู้จักกันได้เร็วขนาดนี้

พรุ่งนี้ สิบสองนาฬิกาตอนเที่ยงตรงคุณชูวิทย์บอก

พรุ่งนี้มีประชุมคอลโมใช่ไหม พรุ่งนี้จะไปแถลงจะไปชี้ให้ ค่ะ
เห็นถึงมุมมืดของกัญชาทั้งคุณและโทษ
แล้วจะทำกิจกรรมตัดต้นกัญชาให้ห่างไกลเยาวชนด้วย

ดูเดือดค่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นเรื่องการเมืองได้
เพราะจริงคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้เล่นการเมืองไงนะเออ